อุบัติเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตกันก่อนนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้ทำให้มีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเสียชีวิตสองราย
แล้วก็มีคนไทยเสียชีวิตอีกหนึ่งรายรวมแล้วเป็นสามรายนะครับ
คุณผู้ชมมีภาพวงจรปิดให้เห็นนาทีเกิดเหตุนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะวงจรปิดจากร้านค้าที่บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้อย่างชัดเจนนะฮะ
เห็นไหมฮะรถบิ๊กไบท์คันหนึ่งขับมาอย่างเร็วแล้วก็พุ่งชนรถจักรยานยนต์คันหนึ่งก่อน
ก่อนที่จะกระเด็นมาชนท้ายรถมิวเซเว่นซึ่งเป็นแท็กซี่ส่วนบุคคลที่จอดอยู่ริมทางแบบนี้
คุณผู้ชมนี่คือภาพที่น่าสลดใจนะครับเพราะมีทั้งผู้เสียชีวิตคาที่
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวทั้งเป็นผู้ชายและเป็นผู้หญิงบาดเจ็บสาหัสอยู่ตรงพื้นถนนนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าธนาคารแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สองตำบลราวัยอำเภอเมืองภูเก็ต
นี่ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์รีบวิ่งเข้ามาดูแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็รอเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือนะครับ
ในที่เกิดเหตุนะครับพบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นนักท่องเที่ยวชายชาวรัสเซียนะครับ
ชื่อนายอาเล็กซี่วิกโตโรวิชตูนินอายุ สามสิบห้า ปี เป็นคนขี่บิ๊กไบค์นะครับ
ขณะเดียวกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสี่รายเป็นหญิงชาวรัสเซียหนึ่งรายนะครับ
ชายชาวฝรั่งเศสสองรายแล้วก็หญิงชาวไทยอีกหนึ่งรายโดยเจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
สุดท้ายมีเสียชีวิตเพิ่มอีกสองรายก็เป็นหญิงชาวรัสเซียอายุ ยี่สิบเก้า
ปี ชื่อนางสาววาเลนติน่าโรมานอฟนาโรมานโซนานะครับ
เป็นคนซ้อนท้ายรถบิ๊กไบท์นะฮะ
แล้วก็คนเสียชีวิตอีกหนึ่งรายก็เป็นหญิงชาวไทยนะครับ
ชื่อนางสาวธัญลักษณ์ลุนทองอายุ ยี่สิบหก ปีชาวจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งเป็นคนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มากับชายชาวฝรั่งเศสนะครับ
สภาพรถพังเสียหายทั้งคันในคันนี้นะฮะ
แล้วก็แท็กซี่ภูเก็ตที่จอดอยู่ข้างทางนะครับ
สภาพท้ายไฟยุบแล้วก็ไฟท้ายหลุดห้อยลงมานะครับ
นะครับคันนี้ก็เสียหายอีกหนึ่งคันนะครับ

ที่มีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเป็นคนขี่
แล้วก็มีผู้หญิงเป็นคนซ้อนก็มากันสองคน
ขับขี่มาด้วยความเร็วสูงหน้าหาดราวัย

ขณะเดียวกันรถจักรยานยนต์ฟิลาโน่อีกคันนะฮะ
ก็ขี่แล้วก็ซ้อนกันมาสามคน

โดยมีพ่อชาวฝรั่งเศสเป็นคนขี่
ลูกชายชาวฝรั่งเศสแล้วก็ลูกสะพ้ายชาวไทยซ้อนกันมานะครับ
โดยทั้งสามคนเพิ่งจะออกมาจากสถานบันเทิง
แล้วก็มากลับรถในฝั่งที่เกิดเหตุ
อันนี้เป็นวงจรปิดอีกมุมหนึ่งมุมไกลหน่อยนะครับ
แต่ว่ารถบิ๊กไบท์ที่มาด้วยความเร็วเนี่ย
มาชนรถจักรยานยนต์ฟิลาโน่คันนี้

ทำให้คนขี่บิ๊กไบท์เสียชีวิตค่ะ
ที่นี่แท็กซี่ริมทางที่ถูกกระแทกนะฮะ ค่ะ มาด้วยความเร็วแล้วมีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งซึ่งเป็น ฝรั่งขับแล้วก็ผู้หญิงนั่งกลางแล้วก็ฝรั่งนั่งซ้อนท้ายคืออัดสามมานั่งสามมาออกจากลากูน่ามาแล้วก็มาเจอกับบิ๊กไบค์นี้ชนกระเด็นมา ก็ บิ๊กไบค์ก็มากระแทกกับท้ายรถ

จะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดอีกครั้ง
เพราะว่าเท่าที่เห็นมีสามมุมแล้วนะครับ
จะหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไป
ส่วนอาการของผู้รอดชีวิตสองคน

ก็ตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เจ้าหน้าที่ทางแพทย์พยาบาลก็ดูแลอย่างใกล้ชิด

เหตุการณ์นี้สรุปนะฮะว่ามีผู้ประสบเหตุ

รายเลยนะคะอุบัติเหตุรุนแรงเลยนะคะ